เธอมาริมระเบียงเลยออกมาตรงระเบียงแล้วเธอก็บอกช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย

เออ

เออ กระเป๋าหนูค่ะแต่ว่าเปิดไม่ออกค่ะ พี่คะช่วยด้วยประตูเปิดไม่ออกค่ะ พี่คะประตูเปิดไม่ออก

เอ่อผู้หญิงที่อยู่ข้างบนเนี่ยเขา
เป็นผู้ก่อเหตุผู้ประสบเหตุหรือเป็นพล

ตำรวจหน่อยสิแจ้งตำรวจหน่อยสิ ใช่แล้ว
เชื่อนะว่าทุกคนดูคลิปนี้จะเกิดแบบ
อะไรอะอะไรอะตอนแรกได้ยินว่าอะไรนะ กระเป๋าเปิดไม่ออก
กระเป๋าเปิดไม่ออกประตูเปิดไม่ออกหายใจ
ไม่ออกเฉย สรุปอะไรไม่ออกกันแน่ใช่ไหมมัน

เข้าใจว่าเธอโดนขังถูกป่ะ
โดนขังอยู่ประตูอีกด้านหนึ่งอาจจะแบบปิดอยู่หรือเปล่าหรือยังไง

แล้วก็มียกกระเป๋าเหมือนกับจะโยนมาข้างล่าง

เพราะว่ากลัวว่าตัวเธอจะตกลงมาด้วย
แต่ก็มีบอกว่าอะไรนะประตูเปิดไม่ออก

หลังจากนั้นก็บอกว่าหายใจไม่ออกเฉย

ถ้าไม่แจ้งถือว่ารู้เห็นเป็นใจนะ ใช่
งงไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เอาเป็นว่า

แป๊บนึงตำรวจก็มาระงับเหตุผู้หญิงคนนี้ก็ท่าทีก็สงบลงนะ
คลิปเนี้ยคนเห็นเหตุการณ์เขาเอามาโพสต์ไว้โพสต์ไว้ใน ติ๊กต็อก บอกว่าเหตุการณ์ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ อืม
อันนี้เป็นแมนชั่นแถวสวนหลวงอะค่ะคุณผู้ชม ก็อยากรู้
ว่ามันเกิดอะไรกันแน่เลยถามตำรวจสายตรวจละกันที่เข้ามาระงับเหตุ
ตำรวจบอกแบบนี้ผู้หญิงคนนี้มีอาการแปลกมาสักสามวันแล้ว
ชอบพูดคนเดียวค่ะเอะอะโวยวายหวาดระแวงว่าคนจะมาทำร้าย
ถามว่าคุณตำรวจแล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไร
คุณตำรวจบอกว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่จากการตรวจค้นห้องพัก
ไปหาสารเสพติดเนี่ยนะไม่มีแล้วก็ไม่มียารักษาอาการทางจิตด้วย
เลยเดี๋ยวต้องประสานญาตินะให้มารับตัวกลับไปตรวจรักษาด้วย
แล้วก็ต้องอาจจะต้องให้พบจิตแพทย์นี่แหละค่ะ
แล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดไอ้ที่บอกว่าไม่มียาเกี่ยวกับพวกเอ่อของ
ยาอะไรนะยาอาการทางจิตไม่มียาจิตเวทไม่ได้แปลว่าเธอไม่เป็นอะไรไง
อาจจะมีอาการแต่ไม่เคยไปหาหมอไม่เคยไปรักษาก็ได้เหมือนกัน